คุณผู้ชมฮะบรรยากาศงานศพของเสียเต้ยนะครับ
ซึ่งก็มีเพื่อนฝูงคนรู้จักนำพวงกรีดมามอบให้ในงานนะครับ
แล้วก็มีพวงกรีดของเจ๊อ๋อด้วยนะคุณนะ
พวงหลีดเจ๊อ๋อเนี่ยนะฮะก็นี่สองพวง
แล้วก็ลงชื่อว่าอาลัยยิ่งจากเจ๊อ๋อเก้าสิบล้าน
พร้อมครอบครัวและคณะ เป็นอดีตภรรยา
ใช่อดีตภรรยาของเสียเต้ยนะฮะ
ส่วนพี่สาวของเสียเต้ยก็พูดถึงเรื่องที่บอกว่าฝันเป็นลาง
เหมือนแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาจัดดอกไม้ให้
เชื่อว่าแม่จะมารับตัวเสียเต้ยหรือรับวิญญาณเสียเต้ยไปอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับค่ะ

ซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดงานศพของเสียเต้ยในอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
บรรยากาศยังคงเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ก็มีญาติมีเพื่อนฝูงคนสนิทกับเสียเต้ยทยอยส่งพวงกรีด
แล้วก็มาร่วมแสดงความอาลัยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
ก็จะมีพวงกรีดของเจ๊อ๋อ หรือว่านางวรรณลีปัญญาใส
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของเสียเต้ย เอามามอบให้กับการจัดงานสองพวง
วงแรกเป็นดอกกุหลาบสีแดงดอกใหญ่นะครับ
อีกพวงเป็นดอกไม้สีชมพูแล้วก็ตรงกลางเป็นนาฬิกานะครับ
ทั้งสองพวงก็จะเขียนข้อความระบุว่าอะไรยิ่งจากเจ๊อ๋อเก้าสิบล้าน

นอกจากนี้ก็มีพวงกรีดของคุณจินตราภูลาภ
หลายคนก็สงสัยคุณจินตราภูลาภรู้จักเสียเต้ยยังไงนะครับ
เพราะจริงแล้วก็เสียเต้ยเคยไปประกวดร้องเพลง
สมัยรายการเวทีไทยเมื่อหลายสิบปีก่อน
คุณจินตราก็เลยส่งพวงกรีดมาให้นะครับ
ส่วนเรื่องของทรัพย์สินหรือว่ามรดกของเสียเต้ยนะครับ
ทางครอบครัวบอกว่าคือหลังจากเสร็จงานศพ
ถึงจะมีการเปิดตู้เซฟดูพินัยกรรม
แล้วก็ทรัพย์สินที่ยังเก็บรักษาอยู่ในตู้เซฟของธนาคาร

เพราะว่าจริงเสียเต้ยเขาเป็นคนที่ชอบซื้อเพชรซื้อทองอะไรเนี่ย
ก็บไว้นะคุณนะ นะครับแล้วก็ยังมีทรัพย์สินบางส่วนที่แบ่งกันมาใช่ค่ะ
จากการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลกับเจ๊อ๋อหรืออดีตภรรยา
ยังมีทรัพย์สินที่เป็นเงินทองอยู่ในบัญชีธนาคารด้วยนะครับ
โดยพี่สาวของเสียเต้ยคือนางระยองคลื่นแก้วอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เปิดเผยถึงลางสังหรณ์
บอกว่าเมื่อคืนวันก่อนขณะที่เธอนอนหลับอยู่บริเวณชั้นล่าง

ฝันเห็นแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสิบสองปีก่อน
มาช่วยจัดดอกไม้แล้วก็มาช่วยวางพวงกรีดหน้าโรงศพ
จึงถามแม่ว่าแม่มาทำอะไรแต่แม่ไม่ตอบอันนี้คือในฝันนะฮะ
ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าแม่ตายไปแล้ว

จากนั้นนางระยองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีนะครับ
บอกว่าโอ้โหตอนนั้นขนลุกขนพองไปทั้งตัวเลย
เชื่อว่าแม่คงมารับน้องชายหรือว่าคงมารับเสียเต้ย
แล้วก็แม่รักมากที่สุดเพื่อไปอยู่ด้วยนะครับ
นะครับส่วนอีกคนนึงนะฮะก็คือเพื่อนรักของเสียเต้ย
นายชัยพลอายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะอายุเท่ากันเสียเป๊ะ
เสียเต้ยเลยนะครับก็เปิดเผยเหมือนกันบอกว่า
ก่อนวันเสียชีวิตของเสียเต้ยเพียงสองวันเขาก็มี ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีนะ ค่ะ
ขณะที่ขับรถจะไปส่งเพื่อนเห็นวิญญาณเป็นเงาดำ
เป็นวิญญาณของผู้ชายมีใบหน้าครึ่งซีก
เดินทะลุออกมาจากกำแพงรั้วข้างถนนเลยนะคุณนะ
ก่อนจะเดินตรงผ่านหน้าฝากระโปรงรถที่ขับอยู่เลย
เดินผ่านไปเลยนะฮะในใจคิดว่าตอนนั้นถูกผีหลอกแน่นะครับ
จากนั้นก็มาทราบข่าวว่าเสียเต้ยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วก็มาเสียชีวิตนี่จะเป็นอะไรที่บอกเหตุเขาหรือเปล่า
เขาก็พยายามประติดประต่อเรื่องเหล่านี้กันอยู่เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
ส่วนพิธีชาปนกิจจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ที่วัดเทพสถิตนิมิตมงคลจังหวัดอุดรธานีนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของการจัดการทรัพย์สินมรดกนะคุณนะ
ก็จริงพี่ชายจะเป็นคนดูแลทรัพย์สินและมรดกของเสียเต้ยนะครับ
แล้วก็ให้ทนายเข้ามาดูแลด้วย
โดยทนายรัชพลศริสาครก็เปิดเผยบอกว่า
ทีนี้ต้องย้อนกลับไปดูว่าในพินัยกรรมที่เสียเต้ยเคยทำเอาไว้เนี่ย
ระบุไว้ว่าใครบ้างจะเป็นผู้ได้รับมรดกนะครับ
ซึ่งการรับมรดกจะต้องเป็นไปตามในพินัยกรรมระบุ
แต่ถ้าเสียเต้ยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้
ในหลักของกฎหมายนะฮะก็เนี่ยครับ
ก็ต้องดูอีกนะฮะว่าใครที่เป็นทายาท

ญาติโดยธรรมญาติแบบไหนถึงจะได้รับมรดกของเสียเต้ยบ้าง
กลุ่มแรกที่จะได้รับมรดกก็คือพ่อแม่

ทีนี้ก็จะมีลูกลูกบุญธรรมหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรส

จะได้รับมรดกของผู้เสียชีวิตนะครับ
อันนี้หมายถึงในข้อกฎหมายนะครับ
ส่วนภรรยาที่เลิกลาไปแล้วนั้น

แต่หากลูกที่อยู่กับอดีตภรรยาเป็นลูกของเสียเต้ย

เพราะว่าลูกคนนั้นคือเป็นลูกบุญธรรม
เขาได้จดทะเบียนหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ
ส่วนกรณีลูกบุญธรรมก็ต้องดูเป็นลูกบุญธรรม
ที่มีการจดทะเบียนรับบุตรตามกฎหมายเท่านั้น
ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกนะครับ
กลุ่มผู้รับมรดกอีกกลุ่มก็คือญาติพี่น้องของเสียเต้ย
แต่หากมีผู้รับมรดกกลุ่มแรกแล้ว
ก็คือพ่อแม่ลูกลูกบุญธรรมเนี่ย
ญาติพี่น้องที่เป็นผู้รับมรดกกลุ่มต่อมาเนี่ย

ทีนี้ก็จะอยู่ที่เรื่องของลูกบุญธรรมแล้วล่ะ
เพราะว่าถ้าตามข้อกฎหมายอะไรต่างนานานี้นะครับ
เพราะว่าทางญาติของเสียเต้ยพี่ชายของเสียเต้ยบอกว่า
จริงเสียเต้ยเนี่ยยังมีเงินอยู่ในบัญชีอีกสิบล้านนะครับ
แต่ว่าตอนนี้คือทางญาติไม่สามารถเบิกเงินตรงนี้ได้เลย
เพราะเหมือนมันถูกอายัดไว้นะครับ
แล้วก็เรื่องของการจัดงานศพหาเงินส่วนอื่นนะมาจัดงานศพ
ส่วนเงินสิบล้านในบัญชีไม่สามารถที่จะจัดการได้เลยนะครับ
ก่อนเสียชีวิตเสียเต้ยเคยบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งทรัพย์สินให้
หลานอยากได้อะไรให้เอาเงินไปซื้อของให้เขาซะอะไรแบบนี้นะครับ
ก็ต้องมาดูเรื่องของข้อกฎหมายต่อไปนะฮะ
อันนี้สำคัญสุดเลยนะคะ ใช่ครับ